คุณผู้ชมไปดูทางลงน้ำตกเอราวัณที่รถติดมาก
รถติดเป็นทางยาวเลยทางทางลงจะเป็นลักษณะเลนเดียว
แล้วก็สวนกัน แบบนี้ คนเยอะแต่มันไม่ใช่ติดเพราะคนไปเที่ยวเยอะ คนเยอะ

คนรถข้างหลังเนี่ยเขาก็แบบขอลงมาดูหน่อย

รถคันหน้าไม่จอดริมข้างทางนะ
ก็จอดอยู่ตรงกลางตรงนั้นล่ะผู้ชายสองคน

แล้วก็ยืนปัสสาวะอยู่แบบนั้น
ไม่ใช่แป๊บเดียวนะคือนานมากนะ

จอดข้างทางด้วยคือจอดมันตรงกลางน่ะ

นี่ไงเออข้างหน้าโล่งจริงด้วยค่ะ
เขาติดกันยาวเหยียดเลย อืมทำอย่างนี้ เสร็จยังเนี่ย สังคมสมัยนี้แย่จังเลย จอดเยี่ยวให้รถติด เอา เอาที่
เยี่ยวเสร็จยังอะ โอ้โห ไม่มีสะบัดด้วย เอายังไง โอ้โหมึงสุดยอดนี่บนเขานะเนี่ย เออ เยี่ยวเสร็จยัง เออคุณเยี่ยวเสร็จยัง เยี่ยวแผ่นดินถ
แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห จบ
ชีวิต เออดีดี โอ้โห มึงเยี่ยวแบบฟินมาก ไหลทางก็ใช่ว่าจะไม่มีนะ

คือชาวเน็ตเขาเก็บภาพเอาไว้ได้ค่ะ
ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็จอดไฟกระพริบ

คนนึงเขาก็ไปโพสต์เอาไว้เขาก็โพสต์
ข้อความว่านึกว่าติดอะไร

ให้คนอื่นมารอยืนปัสสาวะ
นี่นะจอดไม่ดูรถหลังเลย

คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย

มันอันตรายด้วยคุณ มาจอดแบบนี้อืม
แล้วมันเดือดร้อนคนอื่นด้วย

ขำว่า อุ๊ยมันคงปวดมากแบบไม่ไหวแล้วหรือเปล่า

ให้รถผ่านไปผ่านมาเห็นว่าคุณกำลังปัสสาวะอยู่
แต่การที่มันจะหักพวงมาลัย

โซเชียลก็ติดตามเรื่องนี้ไปยังเจ้าของคลิปนะคะชื่อว่าคุณเคน
คุณเคนเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ
นี่คือที่บริเวณทางลงน้ำตกเอราวัน
ตัวคุณเคนเนี่ยเขาขับรถมาตามทางโค้งลงเขาเพื่อกลับบ้าน
แต่เขาก็เอ๊ะว่าทำไมรถมันติดมากเลยนะ
เขาก็เลยลองลงไปดูปรากฏว่าอ้าว
ติดคนยืนปัสสาวะนั่นเองแล้วก็ปัสสาวะอยู่นานมาก
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์
เตือนการใช้รถใช้ถนนแบบนี้

เป็นทางโค้งลงเขาลงจากน้ำตกเนี่ยนะคะ
อืม อืม